นี้ก็อยากชวนมาดูกรุ๊ปที่เขาดูน้องปลาไหล
เออปลาไหลสีทองตัวนี้หน้าตาตะมุตะมิสุดคิ้วสุดน่ารักเลยจ้า
พูดถึงปลาไหลปลาไหลสีทองแบบนี้คนก็ต้องมาสิจ๊ะ
ผมชอบยังตรงไหนรู้ไหมเขามีไฟมาส่องด้วย
ใช่ไหมไอ้ที่วางข้างบนใช่ป่ะมันเหมือนไฟมาส่องเลย
มาส่องให้ความสว่างจะได้เห็นกันชัดไปเลย
นี่ ดูดูเลยค่ะเอาให้ชัดเลยนะเดี๋ยวให้เราให้คุณผู้ชมเนี่ยนะดูใกล้ๆ
เฮ้ยเดี๋ยว หน้าตาน่ารัก
ปลาไหล่ตัวนี้มันใช้ช่างแต่งหน้าที่ไหนเนี่ย

ก็นั่นไงถึงมีคนบอกเฮ้ยมีใครมาเขียนคิ้วเขียนตาให้น้องหรือเปล่า
จะบอกว่านี่คือธรรมชาติล้วนโตมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ไปถามคุณพี่คนนี้นะคะเขาเป็นเจ้าของปลาไหลค่ะ
ทวงกำติอายุห้าสิบสามปีชาวพยาวนี่แหละ
บอกว่าไปเจอน้องปลาไหล่ตัวนี้ตอนที่ออกไปหาปูหาปลา
แถวทุ่งนาใกล้บ้านครับวิธีการของพี่ทวงเนี่ยก็คือ
นำกระบอกอะค่ะกระบอกหาปลานี่แหละเขาเรียกว่ารัน
เอาไปใส่ไว้ตามร่องคันนาอะทิ้งเอาไว้สักพักนึง
พอถึงเวลาไปเก็บไปเก็บรันมาแต่ว่าเจอ
เจออยู่หนึ่งบอกหนึ่งรันที่มันประหลาดกว่าตัวอื่นก็คือ
มีปลาไหลอยู่ข้างในแล้วมันเป็นปลาไหลสีเหลืองสีทอง
แล้วมีจุดแต้มขาวสลับกันไปเป็นลายด่างๆแบบนี้มันดูสวย นะ
สวยสะดุดตาแถมที่สำคัญเวลามองตาปุ๊บอุ๊ย
น้องมีในตาน่ารักมันได้ดูว่ะปลาปลมดูแล้วไม่เหมือนที่ไหนเลย
ก็เลยนำมันกลับมาใส่ตู้กระจกเอาไว้ ให้กับชาวบ้านเขามาดูแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็เลยอยากจะเห็นกับตาซิว่าปลาไหล่คิ้วตัวนี้ปลาไหล่น่ารักตัวนี้
หน้าตามันเป็นยังไงแล้วที่สำคัญเผื่อว่ามันจะให้โชคให้ลาบ
รีบมาดูกันใหญ่เลยค่ะแล้วดูยังไงอะเอางี้เลยง่ายสุดเลขที่บ้าน
ดูเลขที่บ้านเหรอ ถูกต้องเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านหลังนี้
ดังนั้นก็เลยคิดว่าเออ ดูเลขที่บ้านแล้วกันง่ายดี
หรือบางคนบอกจุดทูปได้ไหมจุดทูปเสียงไทยด้วยเลยจะได้ให้มันชัด
ชัดจุดมันข้างหน้าตู้กระจกนี่แหละค่ะ มันมีฟองน้ำเหรอ
ก็ต้องมีมันหายใจ มันหายใจ พ่นพ่นฟองอากาศ
มันไม่มีฟองอากาศตายอยู่ดิ ตัวเป็น แล้วคุณหายใจได้ไงอะ
อ้าว ต้องมีฟองอากาศลอยออกมาเหรอคะ?
มันโผล่มาทางเหงือกผมมั้ง เดี๋ยวคุณ เฮ้ยปกติคุณเคยดูอะไรผ่านตู้ที่เป็นกระจกแบบนี้ป่ะ?
ก็มีบ้าง มันก็ใสๆดี เราก็ดูไปเพ เหรอมันเป็นยังไงคะ หรอ
ดูแต่ตาอย่างนี้เหรอ อืมก็คุยคุยกับคนที่เขาเป็นคนจัดการ
อ๋อว่าเออทำไมน้องหน้าตาแบบน่ารัก
ก็ถามเขาแหละถ้าเรามีอะไรสงสัยเราก็ถามเมเนเจอร์ เมเนเจอร์ แล้ว

ใช่มีอะไรแล้วก็ถามเมเนเจอร์ มีข้อสงสัยอะไรก็ถามเขา
แต่เราไปดูเฉยนะ แล้วคุณต้องจุดทูปเสียงทายไหม
จุดทำไม เอาก็เผื่อจะได้เห็นไง
เอาแล้วคุณ แล้วคุณเอาเลขมาจากไหนถ้าคุณไม่จุดทูป
ก็ถามผู้จัดการ อ๋อผู้จัดการนี่จะเป็นผู้บอก
เขารู้หมด อันไหนดีไม่ดีเขารู้หมด
ผู้จัดการคุณนี่แนะนำให้คนอื่นรู้จักได้ไหม
พอแล้วดูเรื่องนี้ยังไงซะต้องใช้
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ